ต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะแจ้งเกิดจากภาพยนตร์สำหรับเกรสพล
ภาพยนตร์ที่ว่าก็คือแสงกระสือนั่นเอง
คือเรื่องนี้จะบอกว่าดิฉันเนี่ยได้มีโอกาสไปดูเกรสพลหล่อมาก
ขนาดว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้าแต่งอะไรเลยนะคุณ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยแสงกระสือรายได้ทะยานสู่ เก้าสิบ ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยหนุ่มเกรทในฐานะพระเอกของเรื่องก็เป็นปลื้มสุดเลย
ที่คนไทยช่วยกันสนับสนุนหนังไทยมากมายขนาดนี้
ส่วนจะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกร้อยล้านหรือเปล่า
เจ้าตัวก็ขออ้อนให้แฟนไปตีตัวดูหนังกันอีกสักรอบสองรอบ
จะได้ครองตำแหน่งพระเอกร้อยล้านกับเขาบ้างนะคะ
ส่วนที่ถูกจับจิ้นกับน้องมินนี่พันธิรา
เจ้าตัวก็บอกว่าขำนอกจอก็สนิทกัน
แซวว่าน้องมินนี่เนี่ยจริงแล้วแมนกว่าเจ้าตัวซะอีกนะคะ

ใกล้แล้วครับใกล้ร้อยล้านแล้วตอนนี้ประมาณเก้าสิบแล้วครับ

เพราะว่าเหมือนหลายคนบอกเราตอนแรกเนาะแบบค่อนข้างเป็นหนังนอกกระแส

ก็ค่อนข้างแบบดีใจแล้วก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับ

ใช่ครับก็อีกนิดเดียวนะครับอีกสิบล้านเองนะครับ

ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

คือออกงานที่ไหนนี่ผมตีกันตลอดมีจับจิ้นกันด้วยแหละครับ
ก็ชอบตรงที่แบบว่าอาจจะแบบ สนิทกันอะไรอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับแต่ว่าปกติก็น้องก็เป็นคนฮา
จริงน้องเนี่ยแมนกับผมอีกบางทีใช่
หลายคนก็จับจิ้นเพราะว่าในเรื่องเนี่ย
เจ้าตัวเนี่ยเขารับบทเป็นคนที่แบบว่า
หลงรักนางเอกมาตั้งแต่เด็กนะคะคุณผู้ชม
ไปพิสูจนฝีไม้ลายมือของหนุ่มเกรทกันได้บอกเลยว่า
จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ